ท่านผู้ชมครับเรื่องของน้องต่อนะครับเด็กชายวัยแปดเดือนนะครับ
หายไปจากอ้อมอกของแม่ตอนที่นอนอยู่ด้วยกันสามคน
สิ่งสำคัญที่สุดณขณะนี้ก็คือน้องต่อเป็นยังไง

อยู่ที่ไหนเป็นตายร้ายดีอย่างไรก็ไม่รู้

ห้าวันแล้วอืมไม่รู้เป็นยังไงคือนี่ฮะทางมูลนิธิกระจกเงาต้องบอก
ใครเป็นพ่อผมผมเป็นลูกใครเนี่ย อันเรื่องของผู้ใหญ่ ค่ะ
ถ้าผมยังสามารถรอดชีวิตกลับมาได้เนี่ยยังมีชีวิตกลับมาได้เนี่ย
เรื่องนี้มันจะอยู่ในโลกออนไลน์มันจะเป็นสิ่งที่พูดถึงจนแบบ

เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดในขณะนี้คือน้องต่ออยู่ไหน

การสืบสวนสอบสวนการจะตามหาตัวเด็กให้เจอเนี่ย
ไม่ว่าจะอยู่ในสภาพไหนก็แล้วแต่เนี่ย

นั่นน่ะสิมันไม่มีเบาะแสมันไม่มีร่องรอยอะไรเลยจริงเหรอ
คือหลายคนเนี่ยนำไปเทียบเคียงกับเหตุการณ์คดีน้องชมพู่นะที่กกอกมุกดาหาร
แต่ที่กกอกมุกดาหารเนี่ย
นั่นคือแบบโอ้โหป่าเขา
เต็มไปด้วยต้นมงต้นไม้อะไรต่างนานา
ชาวบ้านทั้งหมู่บ้านแบบโอ้โหเยอะแยะไปหมดที่ต้องไปไล่ สืบสวนสอบสวนกัน

แต่น้องต่อเนี่ยนครปฐมคือปริมณฑลเลยนะฮะ
นี่ยังไม่เจอนะฮะสิบห้าวันแล้วนะครับ
ท่านผู้ชมครับเบาะแสล่าสุดเนี่ยก็คือในหลังใช่ไหม

ในหลังซึ่งคุณเนติชาวผู้สื่อข่าวของเราก็ไปคุยมาด้วยหลายครั้งนะ
แต่ก็ยังไม่เจอร่องรอยนะฮะแต่ล่าสุดก็ก็ยังมีเบาะแสว่าในหลังเนี่ย
เขาก็ยังยืนยันว่าเขาเนี่ยแหละขี่จักรยานแล้วก็พาน้องต่อเนี่ยเอาใส่ตะก้าหน้ารถจักรยานเขา

คุณเนติชาวลงพื้นที่ไปที่นครปฐมนะครับ

ไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดตั้งแต่นู่นเลย

วันที่ห้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมา

รู้สึกตัวคือประมาณเจ็ดโมงใช่ไหม

ไม่มีประตูกั้นมีแต่ผ้ากั้น
รู้สึกตัวเหมือนมีใครมาอุ้มลูกไปอะ
ช่วงสายแล้วเจ็ดโมงเจ็ดโมงกว่า
ดูตั้งแต่ตีห้ากว่าเลยก็แล้วกันนะ
มันจะช้ากว่าเวลาจริงยี่สิบสองนาทีนะฮะเวลาในกล้อง

ขี่จักรยานแล้วก็พาน้องต่อใส่ตระก้าหน้ารถแล้วพาไปทิ้งที่ป่า
คือเราตรวจสอบตั้งแต่ตีห้ากว่าก็ไม่มีนะฮะ
มีแต่จักรยานของชาวบ้านทั่วไปที่ขี่ผ่าน
วันนั้นในรังบอกใส่เสื้อสีเหลืองด้วย
เหมือนที่นิ่มแม่ของน้องต่อบอกเห็นคนเสื้อเหลืองมาอุ้มไป
โมงเช้าฟ้าเริ่มสว่างจะเห็นรถของชาวบ้านมากขึ้นนะครับ
แต่ก็ยังไม่เจอจักรยานของในหลังเจ็ดโมงเช้าเริ่มมีรถกระบะ
มีรถยนต์ของชาวบ้านเนี่ยขับผ่านเยอะขึ้น แต่ก็ยังไม่เจอจักรยานของในหลัง
ที่ว่ามีน้องต่ออยู่ตะกร้าหน้ารถด้วย
จนถึงแปดโมงกว่าก็ยังไม่เจอจักรยานของในหลัง
ที่ผ่านมาตามเส้นทางทางนี้นะฮะ
ที่จะไปถึงจุดที่เขาบอกว่าพาน้องต่อไป

กล้องวงจรปิดจุดที่หนึ่งที่เราได้มาเนี่ยเป็นเส้นทางจากบ้านของน้องต่อนะฮะ
ไปยังจุดที่สองที่ชาวบ้านเห็นในหลังขี่จักรยานไปตามถนน
โดยบอกมีคนเห็นเอาน้องต่อใส่ตะกร้านั่งหันหลังไปนะฮะ
จุดที่สามเป็นกล้องวงจรปิดหน้าร้านค้าแห่งหนึ่งหากในหลังขี่ผ่านจุดนี้
ยังไงก็ต้องเห็นค่ะแต่ไม่เห็นอืม
เพราะมันเป็นเส้นทางที่ยังจะไปยังจุดที่สี่นะครับที่เป็นบ่อปลาในพื้นที่นะครับ
ที่ในหลังบอกว่าพาน้องเนี่ยไปนั่งเล่นตรงนั้นแล้วก็วางน้องทิ้งเอาไว้นะครับ ค่ะ
ทีมข่าวของเราก็สำรวจพิกัดทั้งหมดไปตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วด้วยนะฮะ
คือยังไงก็ไม่เจอร่องรอยที่ในหลังจะพาน้องต่อไปทิ้งเลยนะครับ
เราสำรวจกล้องวงจรปิดตั้งแต่ช่วงห้านาฬิกาสี่สิบแปดนาทีถึงแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
วันที่ห้ากุมภาพันธ์ มีรถขับผ่านเส้นทาง ทั้งหลายเหล่านี้ แปดสิบห้าคัน นี่นะฮะ
เป็นรถจักรยานยนต์สี่สิบสองคันรถยนต์สิบเก้าคันรถกระบะสิบเจ็ดคัน
จักรยานยนต์พ่วงข้างสี่คัน รถบรรทุกอีกสามคัน
ไม่มีจักรยานของในหลังเลย สักคันเดียว
แล้วในหลังบอกขี่จักรยานพาน้องไปอุ้มใส่ตะกร้าหน้ารถแล้วพาเด็กไป
คุณเนจิชาวได้คุยกับป้าสวยนะฮะป้าสวยเป็นชาวบ้านในพื้นที่
สวยบอกว่าหลังเนี่ยค่อนข้างไว้ใจป้า แล้วหลังเคยเล่าให้ฟังบอกวันเกิดเหตุอะ
กุมภาพันธ์ที่ต้องต่อหายตัวไป วันนั้นเขาใส่เสื้อสีเหลือง
เขาไปซื้อขนมที่บ้านของน้องต่อจากนั้นก็เลยอุ้มน้องต่อไปด้วย
ตั้งใจพาไปเที่ยวที่บ่อปลา ซึ่งชาวบ้านเนี่ย แถวนั้นเขาเรียกวังอีสังนะฮะ
จากนั้นก็ วางเด็กทิ้งไว้ที่ใต้ต้นไม้แถวนั้นไม่ได้พากลับมาด้วย
ส่วนตัวเองเนี่ยขี่จักรยานกลับมาบ้านมาอาบน้ำ
แล้วเปลี่ยนเสื้อไปใส่เสื้อตัวแขนยาวสีน้ำเงิน
นี่ฮะ ทีนี้พอไปถามในหลังกี่ครั้งกี่ครั้ง
ป้าสวยบอกเขาก็ตอบเหมือนเดิม

เหมือนที่เนติชาวมาคุยด้วยเขาก็เขาก็ตอบเหมือนเดิมแต่พอไปหาก็ไม่เจอร่องรอย
ถามว่าป้าสวยเชื่อหลังไหมป้าสวยบอกป้าเชื่อ
เพราะว่าหลังเนี่ยเขามีอาการทางจิตประสาทอยู่ด้วย
เออเพราะประสบอุบัติเหตุแต่เด็กใช่ไหม ใช่ เอาความคิดเรานะถ้ามันไม่

เหมือนว่าเราก็จะไปหลอกถามให้ได้อะจะได้จบไปซะมันก็บอกคำเดิมเนี่ยแล้ว
ก็พาไปถูกด้วยนะเมื่อวานเนี้ยขึ้นรถไปพาไปเออและจุดนี้ไม่เจอ

เดี๋ยวมันเดินกลับบ้านเองร่างจักรยานของร่างอะ
ที่มีตะก้าไปไหนก็คันนี้แหละแต่ถอดตะก้าออก
หลังหอบเป็นด้วยเหรอเป็นถ้ามันเอาไปจริงคือต้องตาย
บีบคอตายแต่ว่าถ้าไม่ได้เอาไปก็คือไม่ได้เอาไป
อาจจะเป็นแพ้รับบาปอย่างนี้แหละกลัวมันจะเป็นแพ้รับบาปเขา
มีชาวบ้านในพื้นที่นะครับวันนี้ได้ลองจำลองเหตุการณ์นะฮะ
เพราะว่ามีลูกชายอายุแปดเดือนเท่ากับน้องต่อพอดีเลย
นี่นี่คุณแม่เขาเขาลองกับชาวบ้านนะฮะในพื้นที่นะครับ
ถ้าเกิดในหลังบอกเอาเด็กใส่ตะกร้าหน้ารถจักรยานแล้วขี่ไปใส่ได้ไหม
เออมันก็ใส่ได้นะ นี่ฮะนี่คุณแม่อยู่ใกล้นะครับท่านผู้ชมครับ
ไม่ต้องเป็นห่วงน้องนะฮะนี่ฮะคือคุณแม่บอกลองดูซิว่าลูกใส่ตะกร้าจักรยานได้ไหมได้นะครับ แต่ วางใส่ตะกร้าไปไม่ถึงสิบวิ น้องก็ร้องอะฮะ ก็เลยคิดว่าเป็นไปได้ยากอะ
ถ้าเกิดในหลังบอกว่าจะอุ้มน้องต่อมาจากห้องของพ่อกับแม่เขาในบ้าน
วางใส่ตะกร้าหน้ารถจักรยานแล้วก็ขี่ไปเรื่อยจนถึงบ่อปลา
คือคุณแม่ของน้องคนนี้บอกเชื่อว่ายังไงเด็กต้องร้อง
แล้วต้องร้องไปตามรายทางด้วย

แล้ววันที่น้องต่อหายตัวไปเธอกับชาวบ้าน
ยังเห็นในหลังนั่งกินเหล้าอยู่แถวสาราหน้าชุมชนนะครับ

ส่วนในหลังเองก็นอกจากจะกินเหล้า
แล้วก็ยังยืนเกาหัวอยู่แถวนั้นนั่นแหละ
เหมือนกับไม่ได้มีทีท่าว่าเขาคือคนที่จะพาเด็กไป
เพราะว่าเราบางคนเขาก็จะว่าเราพูดนั่นอย่างนี้

ใช่เพราะว่าเขาเห็นกันหลายคนว่าพี่หลังนั่งกินเหล้า
แล้วก็ในระหว่างที่เด็กหายก็เห็นพี่หลังยืนอยู่ที่ช่วยกันหาเด็ก

เราก็คิดว่าเป็นไปไม่ได้เนอะ
แต่ถ้าเป็นไปได้เราก็อยากให้เขาหารักฐานพิสูจน์เนอ
เราก็อยากจะเจอเด็กเหมือนกัน
คุณเนติชาวเลยลองขี่จักรยานนะฮะ
ไปตามเส้นทางตั้งแต่บ้านในหลังนะครับ
ไปจนถึงจุดที่ชาวบ้านขี่รถสวนกับในหลัง

นี่คุณเนติชาวขี่จักรยานไปนะครับ
คือมันต้องผ่านบ้านของชาวบ้านหลายหลังมาก
เส้นทางช่วงแรกเนี่ยห้าร้อยเมตรเจอบ้านคนแปดหลัง
เส้นทางช่วงที่สองมีแต่ทุ่งนานะฮะ ไม่มีบ้านคนเลย
ก็ขี่ไปตามความเร็วปกตินะครับจากบ้านในหลังมาถึงจุดที่เจอป้าบุญล้อม
ห่างกันหนึ่งกิโลเมตรกว่า หนึ่งจุดแปด กิโลเมตร
ใช้เส้นทางทั้งหมดก็รวมแล้วยี่สิบนาทีนะครับ
คือชาวบ้านบอกถ้าในหลังขี่มาช่วงนี้ฮะ

โดยเฉพาะถ้ามีเด็กอยู่หน้ารถด้วยเนี่ยยังไงก็ต้องเห็น
ลุงบินนะฮะอายุหกสิบเจ็ดปีนะครับ
บินนี่คือพ่อของในพุทธนะครับพ่อของน้องต่อนะครับ
สามีของนิ่มนะฮะ ลุงบินบอกว่าเรื่องที่ในหลังพูดเนี่ย
ลุงมั่นใจเลย ไม่ใช่มั่นใจว่าเป็นไปได้นะ
มั่นใจว่าเป็นไปไม่ได้เพราะคนแถวนี้รู้จักหลังดี
ว่าหลังเนี่ยสติไม่ดีที่ผ่านมาชอบมาป้วนเปี้ยน
อยู่แถวหน้าบ้านลุงประจำแต่ก็ไม่เคยสร้างความเดือดร้อนอะไร
เชื่อว่ายังไงไม่ใช่คนที่พาตัวน้องต่อไปแน่
วันนี้เจ้าหน้าที่พมนะครับ

พมของนครปฐมไปที่บ้านของพุทธและนิ่มพ่อกับแม่ของน้องต่อนะครับ
เพื่อไปประเมินเรื่องของสภาพจิตใจด้วยนะครับ
แต่ว่าวันนี้ไม่เจอที่บ้านนะฮะ

เนื่องจากที่ผ่านมาก็ถูกนำตัวไปสอบปากคำทุกวันเข้าเครื่องจับเท็จก็มีใช่ไหม

หลังถูกสอบปากคำมาต่อเนื่องหลายวันมีกระแสข่าวถาโถมเข้ามาเยอะแยะไปหมด
ถูกตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องการหายตัวไปของลูกชาย
ไหนจะเรื่องของความเกี่ยวพันกับบุคคลต่างที่อยู่รอบตัวเธออีก
ตั้งแต่วันแรกแล้วค่ะแล้วก็วันที่สองเราก็ได้คุยกับแม่แล้วนะคะ
เขาก็มีความกังวลความเครียดความกดดันจากคนรอบข้าง

เขาคือคนเดียวที่เป็นชาวบ้านในพื้นที่ที่บอกว่าเป็นคนอุ้มเด็กไปนะฮะ

แต่ว่ามันคือร่องรอยที่ต้องสอบให้ชัดว่าไม่ได้เอาไปแน่ใช่ไหม
เนื่องจากพ่อกับแม่ของเด็กก็ยืนยันว่าเขาก็ไม่รู้ตอนที่มีคนมาอุ้มลูกเข้าไป
เพราะฉะนั้นมันมีอยู่คนเดียวเนี่ยฮะก็ต้องให้สิ้นสงสัย
แม้ชาวบ้านจะให้เบาะแสว่าเออเขาก็สติสตังค์ไม่ค่อยดีเนี่ยนะ
สพบังหลวงวันนี้พาหลังไปสอบปากคำอีกครั้งนะครับทุกผู้ชมครับ
แล้วพาไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลศูนย์นครปฐมด้วย
เพื่อตรวจสอบสภาพทางจิตใจนะครับ
ซึ่งเดี๋ยวต้องรอการยืนยันจากแพทย์อีกครั้งเกี่ยวกับเรื่องของทางจิตใจ
ขณะเดียวกันนะครับวันนี้มีกระแสข่าวนะฮะ
ว่า เจ้าหน้าที่เนี่ย เตรียมดำเนินคดีกับพุทธนะฮะ

แจ้งข้อหาเกี่ยวกับเรื่องการเป็นธุระจัดหาล่อไป
ชักพาไปซึ่งบุคคลใด
เพื่อให้บุคคลนั้นกระทำการค้าประเวณี
แม้บุคคลนั้นจะยินยอมก็ตาม
คือนิ่มเนี่ยอายุเพิ่งสิบเจ็ดด้วยนะครับ

มีกระแสข่าวเนี่ยแหละฮะว่าอาจมีการแจ้งข้อกล่าวหากับลุงแจ้
เพื่อนพ่อของนิ่ม ที่เขาสารภาพว่าเขามีอะไรกับนิ่มใช่ไหม

แจ้จะถูกแจ้งข้อหาพรากผู้เยาว์นะครับ
ที่สำคัญคือรายงานเรื่องผลการเข้าเครื่องจับเท็จของพ่อกับแม่น้องต่อนะฮะคือพุทธกับนิ่มนะครับ
หลังจากมีรายงานข่าวว่ามีคนนึงพูดเท็จ

คาดว่า หนึ่งถึงสอง วันเนี่ยจะออกมาเดี๋ยวคงชัดเจน
แต่มีรายงานว่าพุทธและนิ่มมีหนึ่งคนที่เส้นกราฟ
พบว่าตอบคำถามผิดปกติ
แต่เดี๋ยวต้องให้ผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบและวิเคราะห์ประเมินผลอีกครั้งหนึ่ง

แล้วมันเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเรื่องที่น้องต่อหายตัวไปหรือไม่
รออีกสักหนึ่งถึงสองวันนะคะ ครับ